เป็นทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ล่าสุดนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชุดนี้ก็ออกมาเผยว่า
ทีมนั้นมีข้อจำกัดนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่น
ก่อนที่จะเดินทางไปลุยศึกชิงช้ำเอเชีย
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับในชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีวันนี้ก็เข้ารายงานตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอล สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศบาเรนระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ครับ
โดยโค้ชจุ่นอรุรักษ์ศรีเกิดหัวหน้าผู้ฝึกสอนเปิดเผยว่าทีมนั้นจะต้องปรับเปลี่ยนผู้เล่นจากชุดรองแชมป์อาเซียนประมาณ สิบเอ็ด คน
และเนื่องจากบางรายนั้นก็มีอาการบาดเจ็บทำให้เหลือใช้งานได้ ยี่สิบหก คนเท่านั้น
แต่ทั้งนี้เชื่อว่านักเตะที่เหลืออยู่นั้นมีศักยภาพเพียงพอครับ
นอกจากนี้ยังได้ขอความร่วมมือไปยังสโมสรต่างนะครับให้ปล่อยตัวนักฟุตบอลตัวหลักของทีม
ซึ่งล่าสุดทางสมาคมกีฬาฟุตบอลยืนยันว่าจะประสานงานให้กับสโมสรต่างๆปล่อยตัวนักเตะมาร่วมทีมนะครับ
โดยเกมในรอบแรกที่จะต้องพบกับเกาหลีใต้ซาวดีอาราเบียและบาเรนนั้น
ไทยตั้งเป้าว่าจะเก็บอย่างน้อยห้าคะแนนนะครับ
เพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายและลุ้นเก็บชัยชนะ
ส่วนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับชุดลุยศึกฟุตบอลโลก
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนัดที่ สาม และ สี่ กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และอิรัก
โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกศรได้ประชุมในเรื่องของทฤษฎี
เพื่อใช้ในการฝึกซ้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในสัปดาห์หน้า
ซึ่งทุกอย่างนั้นก็เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ซึ่งไทยนั้นจะเริ่มซ้อมสนามแห่งนี้ตั้งแต่ในวันนี้จนถึง สี่ ตุลาคมในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาของท้องถิ่น
โดยได้รับแจ้งจากผู้ดูแลสนามว่าไม่สามารถอนุญาตให้แฟนบอลนั้นเข้าชมเกมเข้าชมการฝึกซ้อมได้นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกครับนัดชิงชนะเลิศระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ที่จะแข่งขันในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ที่สนามสุพัชลาไสยโดยทีมแชมป์นั้นจะได้รับเงินรางวัล ห้า ล้านบาทพร้อมกับสิทธิ์ในการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพและโตโยต้าพรีเมียร์ลีกครับเป็นในต้นปีหน้านะครับ
โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลครับได้เปิดเผยถึงกรณีที่ทีมเมืองทองนั้นขออุทธรณ์โทษขอให้กองเชียร์นั้นเข้าชมเกมนัดชิงชนะเลิศได้เรื่องนี้ครับทางคณะกรรมการอุทธรณ์นั้นจะมีบทสรุปในวันที่สามตุลาคมนี้ซึ่งเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่จะตัดสินชี้ขาดส่วนกรณีที่นักเตะเมืองทองนั้นติดภารกิจกับการเล่นให้กับทีมชาติถึงสิบคนและอาจทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าในการแข่งขันเรื่องนี้ยอมรับว่าคงไม่มีการเปลี่ยนแล้วก็เลื่อนโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศออกไปเนื่อง
จากเป็นมติของสโมสรและสภากรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ